มาดูเหตุการณ์นี้ก่อนค่ะเราเคยเล่าข่าวนี้ไปแล้วนะ
ว่าที่สงขลาเหตุการณ์วิวาทะระหว่างเพื่อนบ้าน
ฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งพี่เงาะพี่เงาะเอาน้ำมาฉีด
เช้ากลางวันเย็นกลางคืนฉีดหมดเลย
นั่นก็เอาน้ำมาสาดสาดไม่รู้ทำเพื่ออะไรเหมือนกัน
รอบนั้นพยายามแก้ไขปัญหาแล้วนะ
คือทางเจ้าหน้าที่เขาก็ต่อท่อให้ใช่ไหม
น้ำมันจะได้ระบายลงแบบเร็ว
จะได้ไม่ขังที่พื้นถนนแบบนี้เพื่อไม่ให้ฝั่งเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านก็คือนางสาวฮาริมะเนี่ยเขาเดือดร้อน
นี่ค่ะคุณผู้ชมไอ้เรื่องน้ำเนี่ยจบไปแล้วนะ
พอแก้ไขปัญหาไปแล้วแต่เรื่องที่มันยังไม่จบ
มันมีเรื่องใหม่มาอีกค่ะเพราะอะไรล่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างเมื่อวันที่สิบสอง
อันนี้ดูกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมดูนะ
ฝั่งพี่เงาะหรือว่านางสาวนารินนภาเนี่ย
เขาสร้างวิรกรรมคราวนี้ไม่ได้ทะเลาะกับเพื่อนบ้าน
แต่ทะเลาะกับพี่สาวของเขาเองคือพี่สุปรียาค่ะ
ทำอะไรบ้างโอ้โหกระชากผม
หลิวโขกจับหัวโขกพื้น
ไม่พอใจอะไรอะพี่เงาะไม่พอใจที่เพื่อนของพี่สาวกำลังไลฟ์อยู่
แล้วตอนนั้นพี่สาวกำลังระบายความอัดอั้นตันใจเลย
เพราะว่าตัวของเงาะเนี่ยไปมีเรื่องกับเพื่อนบ้าน
นี่ไงทำให้เงาะไม่พอใจ
และอีกอย่างหนึ่งตัวของง้อยังไปกล่าวหาว่าชาวบ้านมารุมรังแก่
แต่จริงแล้วตัวเงาะนี่แหละค่ะที่เป็นคนไปกลั่นแกล้งชาวบ้าน
ทีนี้พอคุณเงาะได้ยินแล้วก็เลยไม่พอใจ
ทำลายข้าวของในร้านชำจนเสียหาย
เละแบบนี้ของกระจายแบบนี้
ฟังพี่สาวของคุณเงาะเล่าหน่อยละกันค่ะ
ผมผีเลยจ่าผมผีเพชรคมจ่าผมเขาว่าเขาให้ตายถึงเขาให้ลูกก็เดินตามไป เขาให้ลูกไปเดิน อืม
ตามว่าว่าว่าให้ดูก่อนถ่ายคลิปไว้วัว เอาไหนก้มหน่อยไหมโอเค แล้วก็ ปากนี่ตัวอะไรบ้าง ถึงติดปาก ดูนดูนมันโคกับกับผืน ถึงนี้ซอก ว่าเขา อืม อืม เอาเดี๋ยวดูก่อน ทั้งตัวเลยนี่ อะฟังพี่
ไปแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวจะเปิดคลิปคลิปหนึ่งให้ดู เพราะว่าตัวทางฝั่งของคุณง้อเองไม่จบ ไม่จบคุณง้อทำยังไง ดูพฤติกรรมจากกล้องวงจร
ปิดดูนะเสื้อสีดำนั่นน่ะ อะอะมา เต้น เต้นเต้น ใช่ โอ้ อ้อ เต้น ด้วย อ่า เต้นเต้นเต้นเต้นเต้นเต้นเต้นเต้นเต้นเต้นเต้นเอาผมช่วย ประชดอะ เออ เออเออเออเออยั่ว ยั่วยั่วใช่ เขาอารมณ์ดีเหรอพี่ เบิร์ตว่าไง ก็คือเหมือนกับเต้นยั่ว ยั่ว โมโห พี่ สาว ยั่วชาวบ้าน แบบ แบบทำให้ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแบบมีอารมณ์อะ เออนี่แหละค่ะก็ท่านี้แหละก็ มา เต้นอยู่ เออ นั่นสิ รอ อ๋อ เออ พี่ น้องกัน

คุยไปแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเมื่อกี้คุยกับพี่ไปแล้ว
งั้นมาคุยกับนี่ตัวของคุณเงาะคุณเงาะนารินนภาเนี่ยว่ายังไงอะคะ
คุณง้อก็ยังยืนยันเหมือนกับที่เราเล่าข่าวไปนะ
เรื่องกับเพื่อนบ้านเรื่องน้ำมันจบไปแล้ว
แต่ที่ไม่พอใจเนี่ยไม่พอใจพี่สาว
ไม่พอใจพี่สุปรียาไปไลฟ์อะ
แล้วก็กลายเป็นว่าทำให้ชาวบ้านมาเกลียดฉัน
ต่อไปนี้ต่างคนต่างอยู่แล้วกัน
ตายไปจะไม่ฝังไม่เผาผีเลย
ลองฟัง นี่ต้นเหตุใช่ไหม

ชาวบ้านได้รู้ว่าเออเราเป็นคนไม่ดีต่างว่า
เรื่องเรื่องตั้งหมดนั้นขี้ยกตั้งเป็น โกหกทั้งหมด
จริงมันเป็นเรื่องพี่น้องเนอะ แล้วมัน ใช่
มันต้องคุยกันในบ้านครับ คุยกันให้รู้ว่าบ้านตัวเองครับอย่าไปทำแบบนี้เลยครับ จริง

หาคนกลางสักคน เออมาช่วยไกล่เกลี่ยดีกว่ายังไงก็พี่น้องอะ ค่ะ